วันนี้เป็นวันที่สามของการค้นหานะคะซึ่งเริ่มกันตั้งแต่ช่วงเช้าแล้ว
แต่ว่าคาดว่าน่าจะมีเบาะแสเพิ่มเติมนะคะในหลายจุด
ที่จะนำไปสู่การค้นหาครั้งนี้ค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมจากคุณอารยาโภจา

จากอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีค่ะ

มีการร้องขอหน่วยรบพิเศษจากกองทัพบก
เพื่อเข้าช่วยสนับสนุนภารกิจในวันนี้ด้วยนะคะ
ซึ่งได้มีการร้องขอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะที่กองทัพเรือและกองทัพอากาศเอง
ก็สนับสนุนชุดรบพิเศษนั้นเข้ามาปฏิบัติการ
เพื่อให้การค้นหานั้นง่ายขึ้นและรวดเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
ปฏิบัติการค้นหาของนักบินทั้งสองคนและช่างเครื่องหนึ่งคน
หลังจากมีการร้องขอไปเรียบร้อยแล้วนะคะ
ต้องบอกว่าปฏิบัติการในวันนี้นั้นที่เห็นอยู่นี้
เป็นแผนผังการปฏิบัติการปูพรมค้นหาค่ะ
ซึ่งในวันนี้ได้ปรับแผนการค้นหาโดยใช้การเดินเท้าเข้าไปในสองเส้นทางนะคะ
โดยใช้เส้นทางทางด้านทิศตะวันตกค่ะ
ซึ่งจะเดินขึ้นที่เนินเจ็ดร้อยของเทือกเขาชะเมานะคะ
แล้วค้นหาต่อเนื่องมายังจุดที่สำคัญค่ะ
ที่คาดว่าจะเป็นพิกัดการตกนะคะ
ทางด้านทิศตะวันออกนั้นนะคะจะเป็นของหน่วยกองพลนาวิกโยธินค่ะ
ที่ใช้ชุดกองพันลาดตระเวนนั้นเดินขึ้นจากคลองหินเพลิงนะคะ
ซึ่งจุดนี้เป็นจุดค่อนข้างสูงชันค่ะ
และหน้าผาชันถึงเก้าสิบองศาเลยทีเดียวค่ะ
ขณะที่บริเวณด้านบนยอดเขาตรงจุดสามร้อยหกสิบนั้นนะคะ
นะคะมาอย่างพื้นที่ตำบลภาวะค่ะเพื่อทำให้การค้นหาง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
ซึ่งนำโดยนาวาเอกเริงราชอุทธิเศษ
เสนาธิการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี
พากำลังพลนั้นเดินเท้าไปยังจุดหน่วยครองหินเพลิงค่ะ
ขึ้นไปยังทิศตะวันตกนะคะแล้วก็เลาะไปตามด้านหน้าผา
ก่อนจะโรยตัวลงมายังจุดรอยต่อของเขาชะเมานะคะ
ที่เชื่อมติดกับผาดำค่ะซึ่งจุดนี้ถือได้ว่าสูงชันถึงเก้าสิบองศาค่ะ
และมีความผิดปกติและมีร่องรอยของต้นไม้ด้วยนะคะ
ซึ่งคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นร่องรอยของทหารอากาศทั้งสามนายค่ะ
บริเวณจุดนี้เป็นจุดร่องลึกเชื่อมต่อระหว่างเทือกเขานะคะ
ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นจุดที่ เป็นจุดรับผิดชอบของชุดปฏิบัติการพิเศษด้วยค่ะ
นั้นปรับแผนการค้นหาเฉพาะส่วนของอากาศโยธิน
นะคะโดยใช้เฮลิคอปเตอร์นำชุดปฏิบัติการพิเศษของอากาศโยธินนั้นโรย
จุดด้านหลังทางด้านที่ตะวันตกของเขาชะเมานะคะ
ซึ่งคาดว่าเป็นจุดตกอีกจุดหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแผนการปฏิบัติการของอากาศโยธินกันค่ะ มันชุดละห้าหมดอะ มันชุดละห้าหมด ตัดออกหนึ่งเพราะว่าจะมีป่าไม้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรต้องเอาต้องเอาเนี่ยให้เจ็ดคนเดี๋ยวเดี๋ยวจะ อ่า ยูยี่เราได้กี่คน
พี สอง เอา อี พี สองไหม บินสอง เที่ยวแรกวันนี้เป็น สองศูนย์หนึ่ง บินครับ เบลสี่สองบิน
สี่สิบสองบิน ได้กี่คนเจ็ดได้ไหม ครับอ่าห้าหกคนห้าหกคนมัน

ถ้างั้นตัดเหลือชุดละของเราห้าคนสี่
คนที่เหลือเอาอีกชุดหนึ่งเป็นเป็นเดินเท้าเลยครับ

คือมันถึงวัยมันจะได้ทำงานไง

มันก็สิบคนแล้วครับ มันโหลด มันจะโหลด
ไม่ใช่สองเที่ยวสอง เที่ยว สอง เที่ยวยังไงก็ต้องสองเที่ยว อ๋อ ได้ ได้ได้

คือเจ็ดคนนี้รวมป่าไม้เนี่ยไปเลยนึกออกมา เที่ยวหนึ่ง ได้ได้ครับ

นูนบอกว่าถ้าไม่งั้นส่งขึ้นไปชุดหนึ่งก่อนเดินขึ้นไป

นึกออกไหมแล้วก็เอาไปมันจะได้มันจะได้ไว เข้าใจที่

ถ้า อากาศปิดฮอขึ้นไม่ได้
ช่วงบ่ายเราจะต้องเดินเท้าขึ้น

เพราะฉะนั้นทุกคนต้องเตรียมเสบียงเตรียมอะไรต่าง
เพื่อที่จะปฏิบัติภารกิจอยู่ตรงนี้

สองชุดนี้

จากทางด้านฝั่งหน่วยภาวะพลูนะคะ
กำลังพลจากมณฑนทหารบกที่ สิบเก้า

จะนำพานปราบผู้เชี่ยวชาญ
ในพื้นที่เข้าไปยังพื้นที่เขา

เพื่อสนับสนุนอีกด้านทิศหนึ่งค่ะ
ฟังเสียงของชุดกำลังการปฏิบัติการ
ที่จะขึ้นไปพร้อมกับกำลังทหารค่ะ

นะแล้วเดี๋ยวพวกผมจะ
ขึ้นไปดู แล้วตะกี้สั่งนักบิน

จากตัวนี้ไปหาจุดที่เรา

แล้วมีจุดเป้าหมายหมายคือ

ถือได้ว่าการค้นหานั้นมีสัญญาณที่ดี

ชุดร่มบินจากหน่วยทหารพรานที่๑๓

ในพื้นที่ของกองทัพเรือกองทัพอากาศ

ร่วมกันในหลายจุดนะคะก็ทำให้

จุดด้วยกันนะคะแล้วก็ทำให้พลตรีสุริยาปาวรีผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่สิบเก้านั้นเริ่มมีความหวังขึ้นมาค่ะพร้อมทั้งจะทำให้การค้นหานั้นเป็นไปอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะขณะเดียวกัน
ได้มีการร้องขอสนับสนุนหน่วยรบพิเศษจากกองทัพบกไป
ยังทางผู้บัญชาการทหารบกเรียบร้อยแล้ว
เพื่อสนับสนุนภารกิจในครั้งนี้ด้วยนะคะ
และล่าสุดนะคะที่บริเวณจุดเนินเจ็ดร้อยทางฝั่งตะวันออกของเนินเขาชะเมานะคะ
น่าจะเป็นจุดต้องสงสัยนะคะที่จะเป็นร่องรอยของสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องค่ะ
ซึ่งในขณะนี้เองทางศูนย์อำนวยการเพื่อค้นหาเขาชะเมา
ซึ่งนำโดยนายอำเภอเขาชะเมาตำรวจทหารกว่าหนึ่งร้อยนายนั้นเดินทางเข้าไปยังจุดนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ
ปฏิบัติการนั้นยังคงมีอย่างอยู่ต่อเนื่อง
และความหวังของการค้นหาสองนักบินและหนึ่งช่างเครื่องนั้นยังคงมีอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่เกิดขึ้นที่ตำบลภาวาอำเภอแก่งนางคอยนะคะ
และที่จังหวัดชนขออภัยค่ะจังหวัดจันทบุรีค่ะอารยาโพจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
ขอบคุณคุณอารยานะคะตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาของการค้นหาวันที่ สาม

จากภาพที่คุณอรยาได้รายงานไปก็คือ
บนยอดเขาพบว่ามีเบาะแส
ตอนนี้ได้เร่งนำเจ้าหน้าที่เข้าไปที่จุดนี้แล้ว
แต่ว่าวันนี้สภาพอากาศก็ยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญ
ทำให้ชุดของการค้นหาวันนี้อาจจะต้องมีการค้างคืนบนเขา

รวมทั้งคุณผู้ชมยังส่งข้อความ
ให้กำลังใจชุดปฏิบัติการค้นหานี้ได้ผ่านหน้าจอชัดข่าวเที่ยงค่ะ